ท่านผู้ชมครับกรณีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดาดาราสาวชื่อดังเนี่ยนะฮะ
ก็แน่นอนว่าอย่างที่เราคุยกันนะครับ ความสงสัยต่างๆที่สังคมยังสงสัยอยู่นะครับ
หลายแวดวงเขาก็แสดงความคิดเห็นกัน แวดวงบันเทิงนักร้องดาราเพื่อนนักแสดงคุณแตงโม ค่ะ
ก็ออกมาแสดงความสงสัยแสดงท่าทีกันเยอะ
อันนี้คือโพสต์ของหมอของขวัญ โพสต์ในเฟซบุ๊ก

จะช่วยเหลือส่งเสียค่าเล่าเรียนให้น้องอิสเตอร์ ซึ่งเป็นลูกบุญธรรมของคุณแตงโมค่ะ

ใช่คือลูกแท้ของคุณกระติกค่ะ คือหมอของขวัญบอกว่าก็คืออยากจะช่วยคุณแตงโม
เพราะคุณแตงโมรักน้องอิสเตอร์มากอยากจะส่งเสียค่าเล่าเรียนให้ลูกบุญธรรมของคุณแตงโม
แล้วก็จะคุยกับคุณแม่ของคุณแตงโมเรื่องนี้นะคะ
แล้วก็บอกว่าหมอของขวัญเขาก็แสดงความคิดเห็นน่ะนะคะ
เขาบอกว่าก็พอจะเป็นไปได้แหละว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
ไม่เชื่อว่ามีการปัสสาวะท้ายเรือเกิดขึ้น
แต่สุดท้ายก็ต้องรอผลทางนิติเวศยืนยันนะคะ ครับ
ต้องรอทางเจ้าหน้าที่ยืนยันมากกว่า
เท่ากับว่าแมวสี่ตัวเนี่ยมีคุณเบิร์ตแฟนนุ่มนำไปดูแลหนึ่งตัว

อีกสามตัวคุณแอนนาแล้วก็เพื่อนจะรับไปดูแล
คุณแม่เนี่ยเห็นบอกว่าเดี๋ยวก็จะมาดูแลเรื่องสิ่งต่างของลูกสาว
บ้านหรือว่า รถอะไรต่างที่จะต้องไปจัดการนะในฐานะ

ใช่นี่ฮะส่วนลูกลูกบุญธรรมของคุณตังโม

เดี๋ยวคุณหมอของขวัญบอกว่าจะคุยกับคุณแม่คุณตังโม

ส่งเรียนค่ะ อ่า
คุณบุ๋มปนัดดานะครับ เป็น ดารานักแสดงสาวชื่อดังนะครับเป็นพิธีกรดัง
อดีตนางสาวไทยนะครับเป็นจิตอาสาด้วย
นี่ฮะสิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีนะครับ คุณบุ๋มปนัดดาได้โพสต์ข้อความ
นาฬิกาสิบนาทีเจ้าหน้าที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ผู้เกี่ยวข้องห้าคนบนเรือสปีดโบ๊ทมาตรวจร่างกายซ้ำ
หาร่องรอยบาดแผลเพิ่มเติม แล้วก็โพสต์ก่อนหน้าตั้งคำถามว่า
พิรุษจะเยอะไปไหน ช่วยแม่ตามหาทีมีอะไรบ้าง
แล้วก็บอกเริ่มใต้โพสต์ก็มีคนมาแสดงความเห็นกันเยอะแยะ
คุณเป้ยปานวาดก็มาคอมเมนต์เห็นด้วยนะฮะ นางเอกดังนะครับ
จากภาพยนตร์แม่เบี้ย นะฮะ คุณมะหมี่ณภพภานะครับก็โพสต์ภาพข่าว
แล้วก็เขียนข้อความยาวเหยียดแสดงความเห็น บอกว่าเรื่องดังกล่าวมันมีหลายจุด
ที่มาที่ไปไม่ชอบมาพากลอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ช่วยเคลียร์คดีดังกล่าว คุณแท็กพระรันยูนักแสดงหนุ่มชื่อดัง
โพสต์แสดงความงุนงงสงสัยที่เพื่อนไปให้สัมภาษณ์
ก็คงรายการของพี่หนุ่มกัญชัย นะ รวมไปถึงคุณหนิงปณิตานะครับ
โพสต์รูปกระติกน้ำสีน้ำเงิน แล้วก็มีข้อความ
บอกว่าเจ้ากระติก มีหน้าที่เก็บความเย็นนะ
ไม่ได้มีหน้าที่เก็บความลับ คงเป็นกระติกน้ำนั่นแหละ ใช่ไหม อืม ค่ะ ก็เนี่ย
กระติกน้ำสีน้ำเงิน ก็คุณหนิงเขาโพสต์ภาพกระติกน้ำนี่
ใช่ค่ะใช่ คุณผู้ชมคะ